อันนี้หน่อย พี่น้องฝาแฝด ถูกยิงตอนนี้เสียชีวิตไปหนึ่งแล้วนะฮะ ค่ะ อืม
อีกคนนึงยังอยู่ในไอซียูเรื่องของเรื่องก็คือมีเพื่อนของเขาที่สนิทกันเนี่ย
หาว่าฝาแฝดคู่นี้ไปบอกเมียเขาว่าเขาเนี่ยมีกิ๊ก
ก็เลยใช้ลูกน้องเนี่ยมาหาเขาที่บ้าน ลูกน้องนี่ชื่อแมน อ่า ค่ะ
คือตอนที่มาหาเมื่อกลางดึกคืนวันก่อนไม่รู้ตั้งใจมายิงขู่หรืออะไรยังไง
สุดท้ายเนี่ยกลายเป็นว่ายิงกันตายนะฮะไปดูนะฮะคลิปเหตุการณ์ที่เขาถ่ายคลิปเอาไว้ตอนที่เกิดเหตุ

ไม่เอาแล้ว เฮ้ยพาพี่อ้อมส่งไปก่อน
ไม่เอานะ ไม่เอานะ กูยิงแม่มึงเนี่ย ไม่เอานะ แม่เนี่ย ไม่เอานะลูกไม่เอานะครับ ไม่เอาแล้วครับไม่เอานะยิงแม่หมดเลย

โอ้โหยิงแบบ ไม่เกรงใจแม่ไม่เกรงใจใครเลยอะ

พี่น้องฝาแฝดถูกยิงทั้งสองคนนะครับ

วันนี้เสียชีวิตไปคนหนึ่งแล้วนะครับ
คือจุดเริ่มต้นของคลิปเลยในความจริง

จากในซอยเนี่ยนี่อันนี้คือแมน
มือยิงนะเขายืนเถียงกับ

มายิงขู่เขาทำไมเหมือนกับยิงเฉียวหูไปแล้วทีนึง

เหมือนกับว่าแมนเนี่ยไปรับงานอะไรจากชวนมาหรือเปล่าก็
เดินถือปืนเห็นไหมแมนเดินถือปืนจะออกปากซอย
นี่ฮะแฝดพี่คือโกมินซึ่งตอนนี้เสียชีวิตแล้วเดินตาม
ไปค่ะเพื่อจะถามว่ามายิงเขาทำไมมายิง
ขู่เขาอย่างนี้ทำไม เดี๋ยวดูนะมีจังหวะหนึ่งนะ
แมนตอนจะวิ่งวิ่งไปขึ้นรถเนี่ยทำปืนตก
แม่ยังบอกให้หยิบปืนโกมินเขาบอกผมไม่หยิบ
แต่ว่าแมนกลับมาหยิบปืนแล้วยิงใส่เลย โอ้ย ยิงไปแล้วนี่จะยิงอีก
นี่ปืนขัดลำกล้องนะฮะ เมื่อกี้ถามไงเอาอีกป่ะ
แต่ขัดลำกล้องมันควรจะจบนะ แต่ไป ไปใส่กระสุนมาใหม่
แม็กซ์มาใหม่เนี่ย เมื่อกี้จังหวะใส่แม็กซ์ใช่ไหม

แต่ชักขึ้นมายิงอีกฮะ นี่ไง

นี่แม่ของสองฝาแฝดก็พยายามห้าม
ลูกถูกยิงไปแล้วก็พยายามบอกให้ช่วยกันเรียกรถพยาบาล
ช่วยกันดึงแม่เข้า อืม กูบอกมึงแล้วไง
โอ้โหทุกผู้ชมครับแล้วนายแมนก็ขึ้นรถ
โตโยต้าฟอร์จูเนอร์สีขาวแล้วก็ขับหนีหายไป
นั่นเท่ากับว่ามันมีคนชื่อชวนเข้ามาเกี่ยวข้อง
ค่ะ ที่แมนเขาบอกไปเคลียร์กับชวนอะไรประมาณอย่างนั้นนะฮะ
แมนเสื้อสีขาวเนี่ยเขามีฉายาว่าแมนงิ้วราย
แล้วก็เข้าไปในซอยที่ไปเป็นบ้านของสองฝาแฝดนะฮะพี่น้องฝาแฝด
คือโกมินแฝดพี่กับโกมนแฝดน้องอายุยี่สิบเก้าปีทั้งคู่
สุดท้ายก็เหตุการณ์เป็นไปตามคลิป
ดูผังตรงนี้หน่อยเดี๋ยวผมจะให้ดูกล้องวงจรปิดอะไรอีกหลายมุมนะ
ท่านจะได้เข้าใจถูกว่าเออเรื่องราวมันเป็นยังไง
ส่วนชวนเนี่ยเขาเป็นเพื่อนสนิทกับสองฝาแฝด
ชวนเป็นเพื่อนสนิทกับโกมินและโกมนนะ
ปมแตกหักเนี่ยก็คือ
ก่อนหน้านี้ฝาแฝดคู่เนี้ยเขาบังเอิญไปเจอชวนเนี่ย

เหมือนกับไปเจอที่ร้านใดร้านหนึ่งหรือ

เมียของชวนเนี่ยรู้ว่าชวนเนี่ย

เออที่มีคนไปบอกไปฟ้องใช่ไหม
สองแฝดนี้หรือเปล่าไปฟ้องเมียเมียเขาหรือเปล่า
ซึ่งทางสองฝาแฝดนี้เขาก็พยายามที่จะบอกว่าเขาไม่ได้ฟ้องไม่ได้อะไร
แต่เหมือนกับว่าวันนี้ ชวนเนี่ยเขาเคยขู่ไว้ก่อนแล้วว่าเขาจะเอามือปืนเนี่ยมายิงฝาแฝดคู่นี้
แล้ววันนี้ในแมนก็มาที่ซอยมาที่บ้านของฝาแฝดคู่นี้
แล้วก็มีเหตุการณ์ตรงนี้เกิดขึ้น
วันเกิดเหตุเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
จากการสืบสวนของเจ้าหน้าที่เนี่ย คาดว่านายแมนเนี่ยนะฮะ
นั่งมาในรถฟอร์จูเนอร์สีขาวไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน นะ
มาที่ปากซอย แล้วนายแมนก็ลงจากรถมาถือปืนมาสองกระบอกนะ
พอเห็นชาวบ้านเขาตกอกตกใจเพราะว่าตัวเองเนี่ยถือปืนมาด้วยนะ
นายแมนก็เอาปืนเนี่ยยกขึ้นมาประกบชิดหน้าอกแล้วบอกขอโทษนะครับทำให้ตกใจ
แต่ผมเนี่ยเป็นลูกชายของภูมิกับคงหมายถึงตำรวจ
ถ้าเกิดว่าพี่ไม่สบายใจถ่ายป้ายทะเบียนรถผมไว้ได้นะ
คือเหมือนกับต้องการจะรู้ว่าบ้านแฝดอยู่ไหนกลัวชาวบ้านจะตกใจ
สุดท้ายฮะชาวบ้านเขาบอกเขาก็ไม่ได้ถ่ายรูปหรอก
แต่มองไปที่รถคันนั้นเนี่ยป้ายทะเบียนก็ไม่มี
ก็เลยแบบเอกใจก็เลยบอกว่าอ๋อไปทางนี้
แต่ความจริงเนี่ยคนละทาง แต่มันก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นจนได้ อืม ตอนแรกผมก็กลัวว่ามันจะยิงหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยเพราะว่ามันเมามีอาการเมา
ที่กลุ่มของนายแมนเนี่ยขับเข้ามาในซอย ซอยเนี่ยอยู่ตรงข้ามบ้านของสองพี่น้อง ที่เป็นฝาแฝด
ขับเข้ามาตอนนี้คือจะไปถามทางจากชาวบ้าน ในแมนเนี่ยลงจากรถไปแล้วก็ไปถามทางจากชาวบ้าน
แล้วก็เดินมุ่งหน้าไปหาบ้านของฝาแฝด โกมินกับโกมล นี่เดินเข้ามาแล้วที่มาถามว่าบ้านแฝดอยู่ไหน นี่ฮะ นี่ค่ะ ค่ะ อืม
โดยไม่ได้กลับขึ้นไปนั่งบนรถอีกนะฮะมือซ้ายถือโทรศัพท์ นะ สันนิษฐานว่าอาจจะกำลังโทรหา ฝาแฝดคู่นี้ก็ได้
ให้ออกมาเจอหรือยังไงมือขวาเนี่ยคาดว่าถือปืนซึ่ง
ซ่อนเอาไว้ที่ข้างหลัง แล้วก็เดินนำทางไป ส่วนฟอร์จูเนอร์เนี่ย
ถอยตาม นี่นะฮะ มีคลิปจากกล้องวงจรปิด ที่ทีมข่าวของเรา
ได้มาเพิ่มเติมนะครับ นี่เป็นช่วงปากซอยจุดเกิดเหตุนะครับ
ฟอร์จูเนอร์สีขาวไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนขับเข้ามาในซอยแล้วนี่
คือปากซอยบ้านของฝาแฝดแล้วนะฮะแล้วจะมีคนลงมาจากรถนะ
ครับ ตรงกับนี่นี่ตรงนี้นะฮะเดินเข้าไปก็เห็นไหมฮะที่ว่าฟอร์จูเนอร์
ก็ถอยตามเข้ามาเนี่ยที่ว่าเขาเดินมาถามทางของคนเนี่ยฮะแล้ว
ในซอยแม้ว่าชาวบ้านเขาจะเอกใจเพราะเห็นว่านายแมนเนี่ย
เอาปืนมาด้วย แกล้งบอกทางผิด แต่นายแมนก็ไปหาบ้านเขาจนเจอนะ
ท่านผู้ชมดูกล้องวงจรปิดของบ้านที่อยู่ในซอยที่เกิดเหตุ
นี่ ดูนะฮะ เสียงจะชัดด้วยนี่นี่ ช่วงที่มีเสียงปืนยิงกัน
ในแมนแล้วจะมีอีกคนนึงด้วยนะเดินเข้าไปในซอยเขามากันสี่นะ
อีกสองคนอยู่บนรถ พอเสียงปืนดังขึ้นทีนี้เสียงเอะอะโวยวายเนี่ยก็ตามมาละ
เห็นไหมฮะคือเหมือนกับตอนนายแมนเดินเข้าไปแล้วไปมีเสียงปืนดังขึ้นก่อน
ไม่รู้ว่าตอนแรกตั้งใจจะไปยิงขู่หรืออะไรยังไง
แฝดพี่แฝดน้องเนี่ยเขาเดินไล่ตามมา แล้วแม่เขาก็เดินถ่ายคลิปตามมาด้วย

เพราะมีคนเดินมาหาถึงบ้านแล้วเอาปืนมายิงลูกชายเขา
เขาก็เดินไล่กันไปมันก็จะเหมือนกับคลิปที่แม่ถ่ายซ้ายมือใช่ไหม

จังหวะที่แม่เดินตามก็คือจังหวะที่เป็นคลิปซ้ายมือที่แม่ถ่ายอยู่เนี่ยค่ะ
โกมินแฝดพี่เขาก็พยายามถามมายิงเขาทำไม

มีโกมลเนี่ยเดินตามหลังมาแล้วแม่ก็ถ่ายคลิป
สุดท้ายก็นั่นแหละฮะ นี่จังหวะปืนตกแต่โกมินเลือกไม่หยิบ

แต่จริงแม่พูดนะหนูหนูไม่หยิบปืนไม่หยิบปืนแม่พูดนะ
หนูในที่นี้คือพูดกับแมนอะ

แมนนี่กลับมาหยิบปืนแล้วยิงเขาเลยฮะทีนี้

แม่พยายามใจเย็นนะ
ว่าพยายามห้ามแมนหรือว่าห้ามลูกตัวเองหรืออะไรยังไงนะแม่

ที่เป็นเหตุการณ์ที่แม่ของคนเจ็บและคนตายเนี่ยบันทึกเอาไว้

เกิดอะไรขึ้นเมื่อคืน ที่ผ่านมา ค่ะ อืม วันนี้ทีมข่าวเราก็เลยลงพื้นที่นะคะ
ไปที่ซอยสอภูลทรัพย์ในอำเภอพุทธมณฑลนครปฐมค่ะครับ
ก็อย่างที่เราทราบกันไปว่าสุดท้ายแล้วนายโกมินคนที่เป็นแฝดพี่
เสียชีวิตแล้วครับส่วนโกมลแฝดน้องเนี่ยยังเจ็บสาหัสอยู่ในไอซียูนะคะ
ได้คุยกับพี่เขยสองฝาแฝดเขาบอกว่า ชวนก็คือเพื่อนสนิทของโกมล
แล้ว ซึ่งครอบครัวบอกว่าแม้จะไม่เห็นชวนในคลิปแต่เชื่อว่าชวนอยู่ในที่เกิดเหตุด้วย
คิดว่าน่าจะนั่งอยู่บนรถอืมเพราะมีบางช่วงในคลิปเนี่ย
แมนพูดขึ้นมาประโยคนึงบอกว่าให้ไปเคลียร์กับพี่ชวน
ก็จากในคลิป แมนมันก็พูดว่าพี่ชวนเขาให้ผมมาผมก็ไม่รู้
แต่ก่อนที่มันจะพูดคำนี้มันยิงปืนขึ้นฟ้าก่อนสองนัด

อ้นมันก็เลยแบบว่าโมโหอะมึงเป็นรุ่นน้องอะมึงมาทำอย่างนี้กับกูได้ไง

ชวนมันเป็นเพื่อนกูมันไม่ทำกับกูแบบนี้อะไรอย่างนี้
แล้วก็มีรถฟอร์จูเนอร์จอดอยู่ตรงแยก
เขาก็เลยเดินไปเขาก็คงคิดว่าเพื่อนในรถอาจจะเป็นชวนก็ได้อะไรอย่างนี้
ทีนี้มันมีหลักฐานชิ้นหนึ่งค่ะที่ทำให้ครอบครัวเชื่อมาก
ว่าชวนอยู่ในที่เกิดเหตุวันนั้นด้วย
นี่ค่ะรองเท้าสีดำมันตกอยู่ในที่เกิดเหตุคู่นึง
เขาบอกเขามั่นใจว่าเป็นของหนึ่งในคนร้ายแน่

อ้าวชวน ชวนใส่รองเท้าแบบนี้อะ
ที่คาดว่าอาจจะอยู่บนรถหรือยังไรเนี่ยแต่พอเขาเอารองเท้าคู่นี้ที่ตกในที่เกิดเหตุ
ค้นดูลองไปดูซิว่ามันของใครเพราะเชื่อว่าเป็นหนึ่งในของคนก่อเหตุแน่
เอ้ามันคล้ายกับที่ชวนใส่แล้วเคยลงรูปเอาไว้เลยนะ

ก็เลยทำให้ครอบครัวมั่นใจว่าชวนต้องมาด้วยแน่
ซึ่งก็อาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ไม่รู้นะฮะ

แต่ตอนนี้เบื้องต้นครอบครัวพี่น้องฝาแฝดเนี่ยเอาคลิปให้ทีมข่าวดูนะคะ
เป็นคลิปที่สองฝาแฝดวีดีโอคอลไปคุยกับภรรยาของชวนด้วย

เพราะว่าสุดท้ายแล้วเรื่องต้นเรื่องมันมาจากที่ชวนบอกว่าสองฝาแฝดไปฟ้องเมียเขา
ว่าเขาไปกับสาวอื่นจนเป็นเรื่องเป็นราวใช่ไหม
ใช่ใช่ซึ่งอันนี้คือเคลียร์ก่อนเกิดเหตุใช่ไหม

คือเหมือนกับพี่น้องฝาแฝดรู้แล้วว่าชวนเนี่ยเข้าใจเขาผิดหรือเปล่า
ใช่ก็เลยโทรไปเคลียร์กับภรรยาให้รู้เลยว่าเธอไม่ได้รู้เรื่องนี้มาจากเราสองคนใช่ไหม อืม
พี่เลสบอกหนู แคนก็บอกแล้วกูจะไปพูดได้ ใช่ใช่
นี่ฮะคือเขาก็พยายามจะคุยให้ให้เห็นเป็นหลักฐานว่า
เขาไม่ได้บอก ไม่ใช่เขาภรรยาของชวนไม่ได้รู้มาจากเขา
ภรรยาของชวนก็บอกว่าเธอก็ไปสืบมารู้ของเธอเองอะไรประมาณอย่างนั้น
เออแต่สุดท้ายนายแมนก็มาที่ซอย
ค่ะ แล้วก็ยิงกันตาย

ถ้าตามข้อมูลที่เขาบอกกันนะท่านผู้ชมครับช่วงบ่ายสามวันนี้ชุดสืบสวน
นี่ฮะไปคุมตัวในแมนได้แล้วนะครับ

อ้าว ทำไมยิ้มหวานขนาดนี้เกิดอะไรขึ้น นี่แหละนี่คนนี้แหละ
ตำรวจบอกยังสอบปากคำไม่ได้เลยเนี่ยคุณรัชพร ทำไมคะ?
ไม่รู้เมาไปโดนตัวไหนมา แมนดีดเหรอ?
นี่ฮะเห็นไหมเนี่ยเขาทำหน้าตาอย่างนี้
โอ้โห ชื่อจริงชื่อพานุพงศ์สัพพนานะฮะ

สพพุทธมนตรคุมตัวมาได้แล้ว
คือคนเมื่อคืนนี้ เมื่อคืนวันก่อนนี่ฮะ
คือลักษณะท่าทางแบบ
ยังไม่มีสติเลยอะสอบปากคำอะไรไม่ได้เลย
คือตอนที่มาถึงโรงพักเนี่ยถึงขั้นชี้หน้าด่าตำรวจด้วยนะ
เลยเหรอคะเออขึ้นมึงขึ้นกูบอกให้ตำรวจระวังนะ
จะยิงทิ้งอะไรพวกเนี้ย โอ้โห
ตำรวจต้องพยายามเอาตัวมาให้สงบสติอารมณ์เนี่ยฮะกว่าจะจับมานั่งตรงนี้ได้
ตรวจสอบประวัติคดีเนี่ยในแมนเมื่อปีห้าเจ็ดนะฮะสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
เคยถูกจับคดีครอบครองอาวุธปืนนะครับแต่ตอนนั้นยังเป็นเยาวชน
นี่ฮะตอนนี้เพิ่งยี่สิบสาม ตอน โอ้โหแมน อายุยังน้อยอยู่เลยนะ
อ่าจากการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
มันมีคดีที่เคยมีการยิงถล่มหน้าอบตนครชัยศรี
เกี่ยวกับเรื่องของขัดแย้งเรื่องธุรกิจสีเทาเนี่ยตำรวจบอกว่า
แมนนี่คล้ายกับบุคคลในกล้องวงจรปิดในคดีนั้นด้วยนะครับ
พุทธมนตรบอกว่าตอนนี้ตำรวจแจ้งข้อหากับนายแมนนะฮะ
ข้อหาเบื้องต้นคือร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
เรื่องของการพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ

เรื่องของการยิงปืนในที่สาธารณะด้วย
ร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเนี่ยก็เพราะว่ามีพวกมาด้วย
เหลืออีกสามคนเดี๋ยวต้องไล่จับต่อนะฮะ
แต่ตอนนี้เสียชีวิตไปแล้วหนึ่งใช่ไหม ค่ะ
มันก็ต้องเป็นเรื่องของการฆ่าคนตายแล้วล่ะ

อีกสามคนที่เหลือตำรวจบอกว่า
แมนนี่ยังแบบสติสตังค์ยังให้ปากคำไม่ได้เลย

ก็เลยยังไม่สามารถจะสอบเค้นได้ว่าอีกสามคนที่มาด้วยกันเนี่ย

นี่ภาพจากกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่ง

เหมือนกับมีใครเนี่ยวิ่งเข้า ออกที่รถอยู่แม่เนาะ

มาสี่คนนะครับจากข้อมูลของเจ้าหน้าที่
ที่เห็นเนี่ยคือนายแมนกับอีกคนนึงที่ลงไป
แต่อีกสองคนบนรถไม่รู้มีใครบ้าง
แต่เมื่อกี้เห็นน่าจะเป็นแมนหรือเปล่าเดินเข้าไปแล้วลงจากรถแล้วเดินเข้าไปก่อนแล้ว
นี่นะฮะ
ตำรวจตอนที่ได้ตัวในแมนมาเมื่อช่วงบ่ายเนี่ยนะครับที่ว่าโอ้โห
ยังสอบปากคำไม่ได้ยังคุยอะไรไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยท่านผู้ชมครับ
มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เจ้าหน้าที่เนี่ย เปิดห้องให้สื่อมวลชนบันทึกภาพ
แต่สื่อมวลชนบอกว่าก็คงได้แค่บันทึกภาพ
เพราะถ้าคุยอะไรกับผู้ต้องหาก็คงจะคุยไม่รู้เรื่อง
ตอนนี้เขาเหมือนกับยังเมาไม่รู้เมาไปโดนตัวไหนมานะครับ

มานะครับท่านผู้ชมครับ เรื่องของ อันนี้อีกมุมหนึ่งนะฮะ เรื่องของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะครับ ก็อย่างที่ทราบนะฮะคืนวันเกิดเหตุถูกยิงทั้งคู่นะครับพี่น้องฝาแฝดสาหัสทั้งคู่ แต่แฝดพี่คือโกมิน

แม่ของ โกมินและโกมล พี่น้องฝาแฝด ซึ่งก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
และแม่เป็นคนบันทึกคลิปเหตุการณ์เอาไว้ ตั้งแต่บ้านยันปากซอย แล้วลูกชายก็ถูกยิง
แม่บอกว่าตอนนี้ก็โล่งใจไปหน่อยหนึ่งที่ตำรวจเนี่ยจับตัวในแมนมือยิงได้
แม้จะยังจับได้ไม่ครบทุกคนเหตุการณ์ในคืนวันนั้นแม่บอกว่ามันยังเป็นภาพติดตาอยู่
เพราะลูกชายสองคนถูกยิงต่อหน้าต่อตาอย่างโหดเยี่ยม
ตัวแม่เองก็เกือบถูกนายแมนลั่นไกลใส่นะแม่บอก
นอกจากนี้แม่ยังมั่นใจว่าหนึ่งในผู้ร่วมก่อเหตุที่มาด้วยกันเนี่ย ต้องเป็นชวน เพื่อนรักของลูกชายแน่
เพราะว่ามีปัญหาเข้าใจผิดกันมาก่อนหน้านี้
ว่าคุณน่ะเป็นเพื่อนกันลูกแม่ให้คุณเต็มร้อย
แม่เองยังให้เต็มร้อยคำว่าลูกเพื่อนทุกคน
ใช่ไหมเออที่แม่กล้าออกไปก็คำว่าชวนไง
ที่แม่ออกไปเนี่ยมันไม่ใช่คนอื่นนะชวน
แม่ก็รักชวนนะเออ นี่แหละแม่ถึงออกไป
แม่ก็ไม่นึกว่าชวนนี่จะกล้าทำลูกแม่
ที่เหลือก็ต้องรอขยายผลต่อนะฮะ ค่ะ
หรือว่าเพื่อนของฝาแฝดที่ชื่อชวน
ถ้าเกิดคุณไม่ได้ก่อเหตุคุณไม่ได้ยุ่งไม่ได้รู้เห็นอะไรเลยเนี่ย

ใช่ค่ะนะนี่มีคุณผู้ชมคนหนึ่งส่งคอมเมนต์มาเหมือนกันนะ
บอกว่าถ้าเกิดกลัวภรรยารู้ก็อย่าทำผิดแต่แรกสิ

แต่เรื่องอย่างนี้มันต้องถึงขั้นมาฆ่ากันตายเลยเหรอ?